อยู่ตรงเหม่งจ๋ายเสร็จแล้วทีนี้ก็ทำการแสดงบริษัทแห่งหนึ่งจ้างไปร้องเพลงก็แสดงประมาณช่วงสามทุ่มครึ่งถึง เอ่อห้าทุ่มครับแล้วก็ระหว่างระหว่างที่ทำการแสดงอยู่
มีจังหวะหนึ่งที่ทุกคนขึ้นไปบนเวทีหมดเลย แล้วก็ มันน่าจะเป็นจังหวะนั้นที่ที่ของหายไป แต่ว่าคือพอเช้าวันที่ห้าตื่นมาคุณเบกกี้ก็ดู เช็คของนาฬิกานาฬิกาได้หายไป
พอหายเสร็จปุ๊บก็ก็รีบโทรแจ้งความแล้วก็รีบดำเนินคดี
ตามมามาที่สน.ห้วยขวาง แล้วก็ทีมสอบสวนก็ ดำเนินการให้ครับ
ก็จนวันนี้ก็นัดมาเจอตัวผู้ต้องหาครับผม
เบื้องต้นเจ้าที่กล่าวหายังว่ากล่าวหาโทษกล่าวหาโทษยัง
เจ้าที่กล่าวหาโทษยัง เจ้าหน้าที่น่าจะยังครับผมแต่เราไม่แน่ใจว่า
แต่ว่ามีภาพภาพวงจรปิดที่ชัดเจนครับผม
ครับเดี๋ยวรอวันนี้ผมเพิ่งมาเหมือนกัน
สาเหตุที่ออก
แล้วสาเหตุที่ออก ก็ผมก็ ไม่สบายใจครับอยู่แล้วครับ อ๋อ
ก่อเหตุนะ คิดยังไง ก็ผมไม่ได้ตั้งใจครับ

หรือว่าอะไรยังไง ไม่ได้จงใจอะไร อันนี้ประมาณเมื่อห้าเดือนที่แล้วเขามาเป็นพนักงานขับรถในบริษัทครับผมก็
เขาก็ได้มาขับรถให้คุณเบกกี้นั่งตามปกติ
ครับผมแล้วก็เมื่อประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนก็ได้ได้ลาออกไป
ออกไปทีนี้ก็คือหลังจากนั้นประมาณวันที่สี่ก็ได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
คือวันที่เกิดเหตุเนี่ยครับเขามีส่วนเกี่ยวข้องในงานไหมฮะ
ในเมื่อเขา ออกไปแล้วทำไมเขาถึงกลับเข้ามาได้ ไม่มีความ
ไม่มีความจำเป็นต้องไปครับผมคือออกไปแล้วก็คือออก
ก็คือไม่ไม่มีหน้าที่ที่ต้องไปทำภารกิจหรืออะไรในนั้น
แต่ก็ไปพบที่นั่นจากภาพวงจรปิด
คือวันนั้นผมไม่ได้ทราบมาทราบวันถัดมาที่ที่มาแจ้งความครับ